ทีนี้ก๊อฟเนี่ยก๊อฟสายมูอันนี้ต้องถามก๊อฟแล้วแหละว่าแบบนี้มันจะเป็นไปได้ไหม
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะนอนไปแล้วก็ฝันฝันเห็นพญานาค
แล้วก็ตื่นขึ้นมาไปดูกล้องวงจรปิดลักษณะคือคล้ายดวงไฟ
ตะลึงสองคือตื่นขึ้นมาไปดูที่รถตัวเอง
ที่รถรอยคล้ายกับพญานาคจริง
พอนอนอีกคืนนึงปรากฏว่า

แปลกไหมแบบนี้เป็นไปได้ไหมดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มาฝันว่าแบบจิงเห็นพญานาค
แบบว่าคล้ายๆกับว่าพญานาคเพิ่น
เหมือนแบบมีงานอะไรนี่แหละสักอย่าง

ตีกันแล้วบัดนี้หญิงก็เลยเข้าไปลี้อยู่ในโบสถ์
เป็นโบสถ์เป็นวัด แล้วก็เป็นคลื่นน้ำมาแบบ
ใหญ่แบบดำดำแล้วหญิงในความคิดหญิงในในความรู้สึก

เหมือนเขาจะแบบเหมือนท่านโกรธท่านอะไรสักอย่าง

คนที่เชื่อก็เชื่อเป็นไปได้ครับเป็นไป
ไงพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเจ้าของคลิป

ฝันด้วยไงฝันด้วยไงอันนี้เป็นประเด็นเลยนะคะ
คุณผู้ชมไม่เป็นไรเมื่อสักครู่ถ้าฟังไม่ทันเล่าใหม่
บอกว่ากลางดึกของวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ฝันเห็นพญานาคลักษณะคือเป็นคลื่นน้ำสีดำขนาดใหญ่เลยนะ

จากนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นมาสักประมาณตีสี่กว่า
แล้วก็ไม่รู้อะไรดนจิตและดนใจ
จู่ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดอะก๊อฟ
แล้วก็ไปเห็นลักษณะคือเป็นลูกไฟกลมเล็กเท่ากำปั้น
ลอยอยู่หน้ากล้องวงจรปิดวนไปวนมาแถวรถนี่
นี่นี่ค่ะแล้วก็หายไป
เนี่ยแล้วก็หายไปพอรุ่งเช้าก็เลยออกมาดูโอ้โห
คราวนี้แหละค่ะขนแขนสแตนอัพขนลุกสู้เลยนะคะ

ทีนี้เธอบอกว่ามันเห็นรอยลักษณะเป็นรอยปริศนาเมื่อสักครู่
เห็นไหมคล้ายกับรอยพญานาคมาเลื้อยรอบรถเธอแบบนี้นะคะ
แล้วตรงนี้ตรงจุดที่เห็นรอยพญานาคเนี่ยเป็นรอยเดียว
จุดเดียวกับที่เห็นดวงไฟจากกล้องวงจรปิด
เออใช่ อืม เฮ้ยมันแปลกนะคะ อะหมดหรือยังความขนลุก
ยังไม่หมดค่ะหลังจากนั้นหลังจากที่เห็นดวงไฟ
หลังจากที่เห็นรอยบนรถเธอแล้วเธอกลับไปนอนอีกคืนหนึ่ง
ก๊อฟ ไปฝันอีกฝันว่าเห็นพญานาคอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห คราวนี้เชื่อสนิทใจเลยนะคะว่า
รอยบนรถและลูกไฟนั่นคือพญานาค
เธอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตั้งใจไปทำบุญตั้งจิตอธิษฐาน
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพญานาค
แล้วจะขอพรให้พญานาคบันดาลโชคลาภให้กับเธอ
ต้องบอกทะเบียนรถไหมทะเบียนรถไปแล้วเหรอ

ก็เห็นไหม หกเจ็ดห้าศูนย์ หกเจ็ดห้าศูนย์

พี่ต้นตามได้นะคะไม่ต้องตีเลย
แปลกเนอะเห็นไหมนี่เห็นเป็นเลขไหมรอยเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหนป้ายทะเบียนขอนแก่นน่าจะขอนแก่นไหมคะ